สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ใครอยากดวงดีฟังทางนี้ค่ะ
ในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะคะ
จริงก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ

และที่สำคัญนะคะคือได้ผลจริงค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของการเสริมดวงด้วยตัวเลขค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะหมอไก่จะมาบอกคู่เลขมงคลค่ะ
ที่ใช้แล้วเห็งใช้แล้วปังเสริมดวงในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
คู่เลขชุดแรกนะคะจะเป็นคู่เลขที่เสริมดวงสำหรับคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจโดยเฉพาะค่ะ
หมอไก่อยากจะนำเสนอมากเลยนะคะก็คือเลขห้าหกค่ะหรือหกห้าอันนี้สลับตำแหน่งกันได้นะคะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะคู่เลขชุดแรกนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ค่ะ
ในทางโหรศาสตร์นะคะคู่เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
ถ้าใครได้ใช้นะคะก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะค่ะ
คู่เลขต่อมานะคะก็คือเลขสามหกหรือว่าหกสามค่ะ
คู่เลขคู่นี้นะคะถือว่าเป็นคู่เลขที่ดีสำหรับคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจค่ะ
เพราะว่าจะเสริมดวงทำให้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นเลขสองสองค่ะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ
เลขคู่นี้ค่ะจะเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ
ถ้าใครที่ทำธุรกิจแบบแนวจับต้องไม่ได้ค่ะเป็นงานบริการนะคะ
เลขนี้จะเป็นการเสริมดวงได้อย่างดีมากมากเลยค่ะ
ส่วนอีกคู่เลขหนึ่งนะคะใช้แล้วการค้าการขายดีแน่นอนค่ะ
ก็คือคู่เลขสองสี่หรือว่าสี่สองนะคะ
คู่เลขคู่นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของวาทะสินค่ะ
ถ้าสมมติว่างานของคุณนะคะต้องติดต่อลูกค้า
ต้องเจรจาต้องพูดคุยค่ะ

เพราะว่าจะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จ
เจรจาอะไรก็ผ่านฉลุยค่ะ

เป็นคู่เลขที่เสริมดวงสำหรับนักลงทุนนะคะ

แล้วก็เรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะค่ะ
สำหรับคู่เลขคู่แรกนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำมากเลยค่ะ
ก็คือเลขแปดเก้าหรือว่าเก้าแปดนะคะ
เพราะว่าคู่เลขคู่นี้ค่ะ
จะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำบุญมาเยอะค่ะแล้วใช้เลขคู่นี้ประกอบไปด้วยนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่แบบชนิดที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
ต่อมาเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะถือว่าเป็นเลขที่เสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ
ถ้าคุณนะคะเป็นนักลงทุนค่ะใช้เลขคู่นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ต่อมาคู่เลขหกสี่หรือว่าสี่หกนะคะ
เลขคู่นี้นะคะอาจจะไม่ใช่เลขที่แรงมากค่ะ
คือจะเป็นการเสริมดวงแบบไปเรื่อยนะคะ
ส่งเสริมทำให้มีเงินทองมีโชคลาภเข้ามาแบบเรื่อยค่ะ
เข้ามาแบบก้อนเล็กเล็กนะคะแต่ว่ามาแบบไม่หยุดยั้งค่ะ
อีกคู่เลขหนึ่งนะคะที่ใช้แล้วปังมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเลขสามเก้าหรือว่าเก้าสามนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงนะคะ
ใช้คู่เลขนี้ค่ะรับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจแน่นอนค่ะ
คู่เลขทั้งหมดนี้นะคะทุกคนทุกราศีสามารถใช้งานได้ทั้งหมดค่ะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นมาก
ได้แก่ชาวราศีกรกฎราศีกันและชาวราศีตุลค่ะ
ทั้งสามราศีนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินกำลังสดใส
โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้นะคะ
ถ้ายิ่งมีโอกาสได้ใช้คู่เลขมงคลเสริมดวงที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
รับรองว่าดวงดีคูณสองแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ